นักร้องดาวรุ่งพุ่งแรงของดิฉัน

ล่าสุดนะคะน้องมีข่าวดีมาบอกค่ะ

สอบติดมหาวิทยาลัยระดับโลกเลย

สอบติดเป็นหลักสูตรออนไลน์คุณผู้ชม
คือน้องอายุยังน้อยนะคะสิบเจ็ดปีเท่านั้นค่ะ

แล้วก็มีดาราดังหลายคนไปเรียนจบจากที่นี่

ต้องบอกนะคะว่าน้องแอลลี่นี่เก่งมากจริงนะคะ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้สอบเข้ายากมากจริงนะคะ

วีดีโอคอลไปสอบถามสักเล็กน้อยพูดคุย
น้องอยู่บ้านน่ารักมากเลยอยู่คุณแม่นี่
หน้าใสเลย คือน้องบอกว่าหนูก็คิดถึงมากเลยพี่ คิดถึงจังเลยลูก
คิดถึงแฟนคิดถึงงานเพลง

ความรู้สึกที่สอบติดด้วยนะคะแล้วก็อัปเดตกันหน่อยจ้า
ค่ะ อะ ตอนนี้ออนไลน์ไปก่อน

Semester หนูจะเริ่ม September ยี่สิบเจ็ด
หนูก็อยากเริ่มแล้วค่ะ จะพยายามทำงานให้หนักค่ะ
แล้วก็จะช่วยช่วยจ่ายค่าเทอมตัวเองด้วยค่ะ

คิดถึงเพื่อนเลยอยากไปเที่ยวกับเพื่อน อ๋อ

ก็ช่วงนี้ก็มีแต่เล่นเกมด้วยกัน
แล้วก็คอกันมากกว่าค่ะ

ทำเพลงที่มันเต้นมากขึ้น beat
หนักขึ้นกว่านั้น แล้วก็แบบสามารถเป็นเพลง
ร์ตี้ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะนี่ น่าจะหนูหวังว่าปลายนี้ปลายปีนี้จะได้ไปค่ะ ขอให้ทุกคนรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะฝากติดตามกันต่อไปด้วยค่ะ แบบ หนูก็อยาก prioritize แบบทั้ง งานแล้ว ก็ ทั้งเรียนด้ว ย ค่ะ น่ารักจังเลย How to love How to love เนี่ย คือสดใสเนาะคือแบบนาน
นะคะก็เป็นกำลังใจให้เธอนะคะ

ทัวร์ต่างประเทศต้องมาแล้วนะ นี่เนี่ย โอ้ เป็นกำลังใจนะจ๊ะ ใช่ โอ้โห งานเธอปังมากจริง ค่ะ